มาดูเรื่องของห้าไอ้เข้สองที่สองคลอง
ก็คือคลองพังงาที่จังหวัดพังงา
ส่วนอีกหนึ่งตัวอยู่ในคลองปลาปลาในกรุงเทพ

ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจซะจริงนี่มันรอยเท้าจราเข้หรือเปล่า
แล้วเธอก็บอกว่าเห็นจราเข้อยู่ในน้ำเลยนะตั้งสี่ตัว

บอกเห็นตัวเป็นเห็นหัวมันโผล่มา
แล้วมันกำลังไหว้พุ่งมาหาเธอที่อยู่ริมตลิ่งด้วย
ตกออกตกใจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะครับ
นี่เป็นข้อมูลจากคุณพี่ท่านหนึ่งคุณพี่เยาวเรศบุญฮก
อายุสี่สิบเก้า ปีเป็นชาวบ้านบ้านกรุงศรีหมู่เจ็ด
ซึ่งเธอบอกว่าเธอพบเห็นทั้งรอยเท้าจราเข้
บริเวณริมคลองพังงาในพื้นที่ นบปริงอำเภอเมือง
จังหวัดพังงานะครับแล้วเธอยังเห็นกับตาเลย
จราเข้สี่ตัวเนี่ยคุณมันว่ายน้ำข้ามคลอง
ตรงที่เธอยืนอยู่ริมตลิ่งนะครับ
ซึ่งจุดที่พบรอยเท้าจราเข้กับที่เห็นจราเข้ในคลองเนี่ย
มันก็อยู่ในระแวกเดียวกันนี้เลยคุณ
เท่ากับมันทั้งว่ายน้ำด้วย
บางทีมันก็ขึ้นมาผึงแดดด้วยหรือเปล่านะฮะ
คุณพี่เยาวเรศเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เธอ
ลงไปเก็บอวนดักปลาริมคลองพังงา
สังเกตเห็นมันมีตัวอะไรไม่รู้
เหมือนขวางกระแสน้ำอยู่ตอนแรกก็นึกว่ากิ่งไม้ใหญ่
กิ่งไม้มันน่าจะถูกน้ำพัดไปได้
เพ่งไปเพ่งมาลักษณะคล้ายกับจราเข้
มีหางโผล่มาเล็กน้อยตกใจมากสิครับ
รีบวิ่งหนีไปบอกเพื่อนบ้านและผู้นำชุมชนนะฮะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างตื่นตกใจนะครับ
แล้วก็เล่ากันต่อปากต่อปากเลยนะฮะ
ผู้นำชุมชนและอบตทุ่งคาโงกก็เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ

ซึ่งล่าสุดในช่วงสายวันนี้แหละฮะ
นายวิสิตขวัญดีประมงอำเภอเมืองพังงา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
เดินทางมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยมีชาวบ้านพาไปดูจุดที่พบรอยเท้าจราเข้
แล้วก็จุดที่มองเห็นจราเข้อยู่ในคลองพังงานะครับ
แล้วก็สิ่งที่ถ่ายภาพได้ตัวจราเข้ถ่ายภาพไม่ได้นะ
ถ่ายภาพได้เฉพาะรอยเท้าจราเข้
ก็เอาภาพนี้มาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหน่อย
ว่ามันใช่รอยเท้าจราเข้จริงหรือเปล่านะฮะ
โดยนายเจริญชัยศรีสุวรรณผู้ช่วยประมงจังหวัด
แล้วก็เป็นรักษาราชการแทนประมงจังหวัด
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็ได้ส่งนี่เลยคุณไกรทอง
ได้ส่งไกรทองนะฮะคือผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่เข้าตรวจสอบเร่งด่วนนะครับ
พร้อมแจ้งให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่รับผิดชอบในพื้นที่

ให้บอกลูกบ้านด้วยต้องเฝ้าระวังป้องกันอันตรายกันไว้ก่อน
เบื้องต้นนะครับประมงจังหวัดยังไม่ยืนยัน
สิ่งที่ชาวบ้านพบว่าเป็นจอราเข้จริงหรือไม่
เนื่องจากพฤติกรรมของจราเข้มันจะไม่ว่ายน้ำไปด้วยกันหลายตัว
เพราะว่าคุณพี่เยาวเรศบอกมันไหว้ตรงมาหาดิฉันสี่ตัวเลยค่ะคุณ

แต่ทีนี้ประมงจังหวัดบอกธรรมดามันไม่ค่อยไหว้ไปด้วยกันหลายตัวนะ
แต่ไม่เป็นไรก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้ก่อนนะฮะ
ส่วนจราเข้ที่ชาวบ้านบอกว่าพบเห็นทั้งสี่ตัวนี้นะฮะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ย คือไม่มีการขออนุญาตเลี้ยงไว้
ประมงจังหวัดก็ต้องไปตรวจสอบต่อ
แล้วก็ทางจังหวัดพังงาเนี่ยนะครับก็มีรายงานว่ามีผู้ครอบครอง
และขออนุญาตไว้กับทางประมงจังหวัดจำนวนหกตัว
แต่มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี่นบปริงที่อำเภอเมืองแห่งนี้
แต่มันอยู่ในพื้นที่อำเภอตะกัวทุ่งสองตัว
และอำเภอท้ายเหมืองสี่ตัวและไอ้หกตัวนี้เนี่ย
ขออภัยไอ้สี่ตัวนี้นี่มันมาจากไหนนะ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของไกรทองเมืองพังงาเขา
ในการที่จะตามล่าแล้วก็สร้างความมั่นใจ
ให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วครับ
อ้าวเมื่อกี้สี่เข้แล้วใช่ไหมฮะ
มาดูอีกหนึ่งเข้
อีกหนึ่งเข้เนี่ยนะฮะ นี่เลยคุณ
คุณว่าตัวอะไรลูกไอ้เข้หรือเปล่า
เพราะว่าเขามีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ

โดยระบุว่าแจ้งลูกหลานประชาชื่นนะครับ

ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
บอกลูกหลานอย่าลงไปเล่นน้ำเด็ดขาด
เพราะมีลูกมันก็น่าจะมีพ่อแม่มันอยู่ด้วยนะฮะ
และนี่ก็คือคลองปลาปลาเชื่อมถึงกันหมด
อนเมืองประชาชื่นเตาปูน
แล้วก็อีกยาวไปไหนต่อไหนนู่นเลย
ซึ่งจริงคลองประปาเขาก็ห้ามคนลงไปเล่นน้ำอยู่แล้วนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปที่การประปานครหลวงนครหลวงนะฮะ

ตอนนี้ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลอดคลองประปาแล้ว
สำหรับคลองประปาเส้นนี้เป็นคลองประปาฝั่งตะวันออกนะฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่สถานีสูบน้ำดิบสำแลนะครับจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ยาวกันไปไปสิ้นสุดที่สถานีผลิตน้ำปลาปลา
สามเศษกรุงเทพมนครระยะทาง สามสิบจุดห้า กิโลเมตร
แล้วก็เป็นคลองปลาปลาก็เป็นคลองปิดอยู่แล้ว
เพื่อลำเลียงน้ำดิบมาผลิตน้ำปลาปลา
ไม่มีคนลงไปเล่นในน้ำในคลองประปานี้
เพราะว่าเป็นกฎหมายเป็นข้อห้ามอยู่แล้วนะครับ
ส่วนจุดที่มีการถ่ายรูปกันแล้วก็แจ้งว่า
เป็นแถวประชาชื่นนั้นก็เป็นส่วนกลาง
เป็นเหมือนจุดตรงกลางของเส้นทางคลองประปานี้เลย

ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ว่ามีลูกจราเข้เข้าไปอยู่ในคลองปลาปลาได้อย่างไร
แต่จะเร่งดำเนินการเพื่อไม่ให้กระทบต่อประชาชน
ทั้งการตามหาตัวมันให้ได้
รวมถึงพ่อแม่มันอยู่ไหน
แล้วก็ที่ออกไข่มาหลายฟอง
มันมีลูกจราเข้ตัวอื่นอีกหรือเปล่านะฮะ

เขามีพรบรักษาคลองปลาปลาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกคุ้มครองอยู่
ห้ามลงเล่นน้ำห้ามจับสัตว์น้ำ

ก็ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามข้อกฎหมายดังกล่าวด้วยนะครับ
นี่พอมีการแชร์กันไปคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอก

จิ้งเหรนหรือเปล่าหรือว่าเป็นลูกตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
แต่คนที่เอาภาพมาโพสต์บอก
ก็ชัดเลยนี่มันน่าจะเป็นลูกไอ้เข้